สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตทั้งหลายคนไปเยอะ

เราเที่ยวเสร็จมีความสุขเสร็จเราก็กลับ
แต่บางครั้งเนี่ยการทิ้งขยะเนี่ยถ้าทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง

ที่ทิ้งขยะเขามีจุดทิ้งขยะมี
แต่บางคนไม่เอาไปทิ้งให้ถูกจุด

แต่ว่า ภาพขยะกองมหึมาที่ท่านเห็นเนี่ย
คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ก็ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้านะฮะ
หลังจากที่มาปักหลักค้างแรมกัน
รับอากาศหนาวท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ

ทั้งขวดทั้งแก้วทั้งถุงพลาสติกทั้งเศษอาหาร

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตระเวนเก็บนะครับ
แล้วก็เอามากองรวมกันเพื่อรอเอาไปทำลายนะครับ
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยหลายสิบตันนะฮะ
ลานกลางเต็นต์สามแห่งนะครับ
ที่ผากล้วยไม้ที่ลานลำตะคองลานกลางเต็นท์สำรองขาวร่ม
นักท่องเที่ยวก็ไปปักหลักค้างแรมกันเต็มพื้นที่
รอรับอากาศหนาวนับถอยหลังเข้าดาวกันอย่างคึกคัก
แต่ว่าด้วยปัญหาขยะบนเขาใหญ่ที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็เลยขอความร่วมมือมาด้วยนะครับ
บอกว่าถ้ามีขยะแล้วขอให้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางกันหน่อย

ส่วนอะไรที่คิดว่าไม่สกปรกไม่ลำบากมาก
ท่านเอาใส่ถุงเอาติดรถท่านไปก็ได้
เอาไปทิ้งข้างล่างหรือเอาไปทิ้งที่บ้านก็ได้

ท่านจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่
และที่สำคัญก็คือการที่ท่านทิ้งไว้ไม่ถูกที่ถูกทางเลยนะคุณเขียนมาสอน

บางครั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

บางทีมันหลุดมามันหลงมามันเห็นขยะ

บางทีเป็นพลาสติกเป็นอะไรแบบนี้นะคะ